ขณะที่งานไว้อะไรเมื่อคืนนี้ที่มีการจัดขึ้นเป็นคืนสุดท้าย
ก็มีเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นจนได้ค่ะ
กระเป๋าแบรนด์เนมราคาหกหลักของคุณใบเตยอาสยามหายไป
หลังจากที่เธอลืมวางเอาไว้ในห้องน้ำกลับไปดูอีกทีไม่มีแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยนะคะโดยคุณอะตอมสัมพันธภาพ
ซึ่งโพสต์ภาพคู่กับคุณใบเตยที่ถ่ายในงานพิธีไว้อะไรคุณแตงโม
เมื่อคืนนี้ผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวเนี่ยนะคะ
พูดถึงเรื่องราวของคุณใบเตยบอกว่า
หลังจากเข้าห้องน้ำแล้วออกมาให้สัมภาษณ์นักข่าว
เธอลืมกระเป๋าลืมเอาไว้ในห้องน้ำแป๊บเดียว
พอกลับเข้าไปหาหายไปแล้ว
ทีมงานหาเท่าไหร่ก็หายไม่เจอหาไม่เจอนะคะ
ก็ขอฝากไปถึงใครที่เอากระเป๋าของคุณใบเตยไป
เห็นโพสต์นี้แล้วเนี่ยขอให้เอาไปคืน
เอาเงินไปอย่างเดียวก็ได้เอากระเป๋าไปคืนน้องค่ะ
เนี่ยค่ะเมื่อคืนนี้ก็ต้องมีการประกาศ
ตามหากันเลยนะคะว่าใครเก็บได้ใครเป็นคนเอาไป

บอกเลยบอกว่าเอาเงินไปอย่างเดียวก็ได้แล้วเอากระเป๋าไปคืน
ถ้าดูวงจรปิดจับได้คนที่เดือดร้อนก็จะเป็นคุณนั่นแหละ

ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปสอบถามคุณใบเตยอาสยามค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังคุยกับคุณแจ๊กกะลีนของเรานี่แหละค่ะ
ที่ชั้นสองแล้วเธอก็ขึ้นไปชั้นสาม
ก่อนเข้าฮอลก็แวะไปเข้าห้องน้ำ
ก็รีบไงฮะก็ลืมหยิบออกมา
รู้ตัวหลังจากนั้นประมาณยี่สิบนาที
รีบกลับไปดูปรากฏไม่อยู่แล้วอะค่ะ
เนี่ยค่ะเธอก็กลับมากับผู้จัดการส่วนตัวไปดูกล้องวงจรปิด
ก็ไม่เจอนะคะยังไงก็แล้วแต่ทางคริสตจักร
เจ้าของสถานที่พร้อมกับทีมเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องนี้
จะตามตัวนะคะแล้วก็ตามหากระเป๋า
เอามาคืนให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
เห็นอะไรบ้างไหมคะกล้องวงจรปิดเมื่อคืน
คือมันเห็นยากมากมันต้องแบบเหมือนคัดลอก
ช่วงเวลาที่ที่เราเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่จะบอกว่า
คือกระเป๋ามันเล็กมาก แล้วมันเป็นแบบในห้องน้ำด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เข้าห้องน้ำต่อจากใบเตยอะไรเงี้ย
เขาใส่ในกระเป๋าใหญ่ของเขามันก็ ไม่มีใครจับได้แน่นอน
คือโชคดีใบเตยแบบไม่ได้ใส่บัตรเครดิตอะไรไว้เลย
ใบเตยมีแค่แบบเงินสดนิดหน่อยค่ะแล้วก็
กุญแจรถค่ะ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์
แค่นั้นเงินสดที่จะแบบจะเอามาทำบุญในงานอย่างเงี้ยค่ะ
คือหลายคนรวมไปถึงพี่อาตอมด้วยค่ะ
บอกว่าโอ๊ยมันเป็นงานที่แบบทุกคนตั้งใจมา
ทำไมเจอเหตุการณ์แบบนี้ใบเตยว่าไงบ้างคะ
ขอบคุณมากเลย
ฝ่ายที่ช่วยเหลือเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขาก็แบบช่วยกันตามหาสุดฤทธิ์
ทั้งพี่โบทั้งแบบทีมพี่พี่เพื่อนพี่อาตอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่ก็แต่แบบใบเตยเราก็แบบทำใจระดับหนึ่งแล้ว
เพราะว่าเรารู้แล้วว่าคือมันแบบมันหายแน่
แน่เพราะว่าแบบเราตั้งเผลอเลอไว้เอง อืม

ใบมันเล็กด้วยเนอะนะฮะ
เอามาคืนนะครับไปงานบุญอย่าไปทำแบบนี้เลยนะครับ